เพราะเราคือลูกของพ่อ เราก็รักในหลวงมาก ถ้าเป็นกษัตริย์ที่เสียสละ
และยิ่งใหญ่มากครับ ก็เสียใจ เสียใจมาก ไม่รู้จะพูดยังไงดีว่าเราเสียอะไรไปที่แบบ มันใหญ่มันยิ่งใหญ่ที่สุดเลยค่ะ แล้วเราก็พยายามทำดีที่สุด
แล้วก็สอนลูกสอนหลานให้ทำดีที่สุดค่ะ
ทำไว้กับประชาชนของท่านทุกคนค่ะ
เพราะเราคือลูกของพ่อ รายการที่จะถ่ายทอดความรู้สึก
ความทรงจำที่ลูกๆประชาชนชาวไทยมีต่อพ่อของแผ่นดิน
เพราะเรามีพ่อหลวงเป็นที่สุดในดวงใจเหมือนกัน เพราะเราทุกคนคือ ลูกของพ่อ
ตอนนักกีฬาของพระราชา
เสียงซอเลิศรัตนาชัยค่ะ นักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทยค่ะ
กับความภาคภูมิใจในบทบาทนักกีฬาของพระราชา
ซอเชื่อว่าสำหรับนักกีฬาทีมชาติไทยทุกคน
แล้วที่แบบครั้งหนึ่งในชีวิตได้เป็นนักกีฬาของพระราชานะคะ
เราทุกคนมีความมุ่งมั่นแล้วก็จุดมุ่งหมายเดียวกัน
ก็คืออยากสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
แล้วก็มั่นใจและเชื่อว่า
นักกีฬาทุกคนมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
เป็นจุดรวมจิตใจของนักกีฬาทุกคนค่ะ
ดีใจค่ะที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้เป็นนักกีฬาของพระราชา
แล้วก็พอได้รางวัลกลับมา
เราสามารถทำให้คนไทยเกิดความรักกันได้เพิ่มขึ้น
แล้วก็ไม่ว่าสถานการณ์บ้านเมืองจะเป็นยังไง
แต่ว่าเมื่อเวลามีการแข่งขันกีฬา
แล้วทุกคนเปิดทีวีโทรทัศน์ดูนักกีฬา

วมกันเนี่ยจอยเชื่อว่าจริงสิ่งนี้คือทำให้ประเทศไทยเรารักกัน

แล้วก็พร้อมใจที่จะเชียร์นักกีฬาทีมชาติไทยทุกครั้งค่ะ
จากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
จะทรงกีฬาหลายชนิดด้วยพระองค์เอง
จนสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีแล้ว
ยังทรงมอบขวัญและกำลังใจให้แก่นักกีฬาเสมอมา
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้

ก็ทุกวันที่จะเดินออกจากห้องนอน
เปิดประตูออกมาก็จะเห็นภาพนี้ตลอด
เพราะว่าจะอยู่ข้างหน้าห้องเลย
ก็คือเป็นภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเรือใบอยู่
ภาพนี้สะท้อนให้เห็นอะไรหลายอย่างค่ะ
แล้วก็คอยเตือนสตินักกีฬาอย่างสอเสมอว่า

แล้วก็มีความมุมานะในการจะทำอะไรอย่างนี้ค่ะ
โดยเฉพาะการเล่นกีฬาของเรา
เราเชื่อว่า ทุกคนจะจดจำภาพนี้อยู่ในใจของเราตลอดไปค่ะ

วินาทีแห่งความเจ็บปวด
คืบคลานเข้ามาสู่ดวงใจของคนไทยทั้งแผ่นดิน
ความรู้สึกของเราตอนนั้นเป็นรู้สึกชา
รู้สึกว่า มันไม่ใช่ความจริงหรือเปล่าอย่างนี้ค่ะ

แทบจะไม่อยากเปิดทีวีเลยหรือแม้กระทั่งดูโทรศัพท์เองก็ตาม
เพราะว่าพอแค่เปิดโทรศัพท์ขึ้นมา
เห็น ทุกอย่างในโทรศัพท์ว่าจะเป็นข่าวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
น้ำตามันก็ไหลออกมาโดยที่ ไม่รู้ตัว
ทำให้รู้สึกว่าคนที่พูดว่าหัวใจแตกสลายมันเป็นยังไง
หรือว่าเห็นโครงการของพระองค์ท่าน
ทำไมเราถึงทำไมคนไทยถึงรักพระองค์ท่านได้มากขนาดนี้
ทุกวันนี้คือ เห็น ทุกๆอย่างก็ยังคิดว่าพระองค์ท่านอยู่กับเราเสมอ
แล้วก็ ตั้งใจว่าจะเป็น คนไทยที่ดีทำดีเพื่อถวายแด่พระองค์ท่าน
แล้วก็จะทำหน้าที่ของนักกีฬาของพระราชาให้ดีที่สุดค่ะ
จะไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคอะไรที่เข้ามาในชีวิต
เพราะว่า เรารู้ว่าพระองค์ท่านยังคอย มองลงมาดูพวกเราทุกคนอยู่เสมอ
แล้วก็ พระองค์ท่านจะอยู่ใน ดวงใจของลูกคนนี้ตลอดไปค่ะ

เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง